กลับมาสู่ช่วงที่สามของเล่าเส้นเป็นเรื่องเชื่อว่าหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอดูเมนูสปาเกตตี้ต้มยำทะเลจากร้านท่ามาจันกันอยู่แง่แง่อ้าวจะรอช้าทำไมจัดมาเลยสิคะ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมมาชิมสปาเกตตี้ต้มยำทะเลนะครับผม ซึ่งจะเห็นว่ามันก็เหมือนต้มยำเป็นน้ำเนอะ ที่นี่ทำเป็นน้ำเหรอ เราก็นึกว่าเป็นแห้งๆเพราะเราเคยเห็นว่าเอามาผัดแห้งๆกันแต่นี่เป็นน้ำเลย คือก็คือต้มยำแล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้นั่นแหละ แทนเส้นก๋วยเตี๋ยวแทนเส้น ใช่ เป็นน้ำครับเป็นน้ำครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้ อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ อืม รสชาติแบบเข้มข้น จัดจ้านครบเครื่องต้มยำจริงจริงเนอะ
อืม ครับเป็นสูตรของทางร้านเองครับ
การที่เรามาเริ่มตั้งต้นทำธุรกิจ ในที่รกร้าง เรียกว่าที่รกร้างเลย คนเขาทิ้งทิ้งกันไปหมดแล้วอะ
เรามาเริ่มใหม่มันยากง่ายยังไงบ้างครับ?
เหมือนกับเราเป็นคนนำเราไม่รู้ว่าจะได้หรือจะเสีย
แต่ใจส่วนหนึ่งก็คือเราอยากให้เส้นนี้มันบูมเหมือนเดิม
เรามีความรู้สึกว่าถ้าตรงนี้เนี่ยจังหวัดจันทบุรีเราเนี่ยเรามีสถานที่สวยๆอย่างเงี้ย
ให้คนต่างจังหวัดมาชมมาดูอย่างนี้
แล้วก็มีโรงแรมในสไตล์ที่เราอยากทำเก๋ๆร้านอาหารที่เป็นอาหารไทยๆพื้นบ้านอย่างเงี้ย
แล้วดนตรีฟังเพลงเก่าๆอย่างเงี้ย
เราก็อยากให้คนต่างจังหวัดมาสัมผัสตรงนี้ นะครับอืม
ก็เป็นความรู้สึกที่เราอยากทำมากกว่า
เราใช้เวลานานไหมครับกว่าริมน้ำจันทบูรณเนี่ยจะกลับมาบูมเหมือนเดิม
หลายปีครับเราก็สู้ของเรามา ครับผมถามว่าได้กำไรไหมอย่าคิดเลยว่าได้กำไร นะครับ ครับ เออ
ผมอยากให้เป็นความรู้สึกว่าเราคนจันทร์ทำอะไรสักครั้งหนึ่ง
กับกับตรงนี้ก็ก็ดีใจแล้วจะได้จะเสียช่างมันเถอะ
แล้ววันนี้รู้สึกไงบ้างที่ริมน้ำจันทบูรณ์กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่ง
เราดีใจครับว่าเราแค่เป็นแค่ฟันเฟืองฟันเฟืองหนึ่งสำหรับถนนเส้นนี้ก็ โอเคแล้วเนาะ ครับผม ครับ อืม
คิดว่าเสน่ห์ของริมน้ำจันทบูรณ์อยู่ที่ไหน?
ถ้าคนต่างจังหวัดเนี่ยมาที่เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ คือตรงเนี้ยมันชิโนโปรตุกีส ครับผม
จะมีที่ภูเก็ต แล้วตรงนี้ อ่าใช่ครับ แล้วตรงนี้ก็ที่จันทบุรีอีกที่หนึ่ง ครับ ก็จะสวยเหมือนเดิม บ้านเมืองก็ที่ไฟไม่ไหม้ก็ยังยังสวย อืม ป่านะ ครับผม ก็ยังสวยเหมือนเดิม
ก็ยังคงความโบราณเหมือนเดิมสักกี่ปีแล้วตรงนี้

บอกเป็นชุมชนร้อยปีเลยแถวนี้เขาอยู่กันมาตั้งแต่เมืองจันทร์ยังเล็กอยู่เลยนะ

ในสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองจันทร์นอกจากริมน้ำจันทบูรณ์มีที่ไหนอยากจะแนะนำคนมาท่องเที่ยวเมืองจันทร์บ้างครับ
จริงเนี่ยจันทบุรีเนี่ยมีทั้งทะเลมีภูเขามีน้ำตกนะครับ คือตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามาจันทบุรีเนี่ยยังไงก็คือได้ครบ

ใช่คนที่มาเที่ยวเมืองจันทร์เนี่ยถ้าเขาไปทะเลกลางวัน กลางคืนลองมานอนในเมืองดู มา สัมผัสในเมืองดู เขาจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ครับอืม

ของกินก็อุดมสมบูรณ์ทั้งผลไม้ทั้งอาหารทะเล อาหารก็อร่อยด้วย อ่า

จากเมนูนี้ทางร้านมีเมนูอะไรอีกครับ
จริงๆอะมาเมืองจันทร์เนี่ยต้องทานกระวาน

ใช่ครับที่ร้านก็จะมีหมูผัดกะวานครับผมนะครับแล้วก็ต้มแซ่บกะวานไก่อืมก็อันนี้ก็แซ่บพอพอกับอันนี้เหมือนกัน

จากกรุงเทพนะครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
มาถึงจันทร์เนี่ยถามเขาเลยชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์อยู่ตรงไหน

ถมีอะไรครับผม สะดวกสบายครับผมครับ อ๋อเรียบร้อยสะดวกสบาย ในส่วนของร้าน

เราจะขายอาหารตั้งแต่เช้าเลยครับผมครับ
แล้วร้านอาหารเนี่ยจะปิดครัวจะปิดประมาณสิบเอ็ดโมงครับ

ทุ่มนะตั้งแต่เช้าเจ็ดแปดโมงเช้าก็เปิดแล้ว
ใช่ครับ เที่ยงคืนครับผมครับ ยาวถึงเที่ยงคืนเลย โอเคครับผมไม่มีวันหยุดเนอะ
ไม่มีวันหยุดหรือทัวร์อยากจะมาลงก็ติดต่อได้เลยนะครับ ก็เชิญได้เลย
เป็นอาหารเซ็ตเราก็มีมีให้ครับผมครับ มีเฟซบุ๊คอะไรมีหมด

สุดท้ายนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปสืบสาวราวเส้นในวันนี้นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเจ้าดังของจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะครับชื่อร้านก็น่าสนใจแล้วนะครับ
ชื่อร้านว่าผัดไทยร้อยกระทะครับผม

แต่ว่าสูตรเด็ดจะเป็นอย่างไรนั้นต้องตามผมไปสืบสาวราวเส้นตอนนี้เลยครับ
ผัดไทยอาหารยอดฮิตติดปากคนไทยและชาวต่างชาติ
ที่มีมานานหารับประทานได้ทุกคนทั่วทุกแห่ง
แล้วคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะมีร้านผัดไทยที่ขึ้นชื่อเจ้าเด่นเจ้าดังอยู่ในใจกันบ้างใช่ไหมล่ะคะ
ในส่วนของวัตถุดิบอย่างเส้นที่นิยมนำไปทำผัดไทยได้อร่อยเลิศที่สุด

ก๋วยเตี๋ยวสีขาวเนื้อเหนียวนุ่มอันขึ้นชื่อประจำจังหวัดจันทบุรีนี่แหละค่ะ
โดยก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ก็เรียกชื่อตามจังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตอย่างจันทบุรีนี่แหละค่ะ
แต่เส้นก๋วยเตี๋ยวของที่นี่จะมีความแตกต่างจากเส้นก๋วยเตี๋ยวที่อื่น
เนื่องมาจากน้ำที่นำมาผลิตเส้นนั้นเป็นน้ำบาดานที่สะอาดและมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์
เมื่อนำมาผสมกับแป้งที่ทำจากข้าวสายพันธุ์ดีด้วยแล้วก็ก็กลายเป็นการผสมผสานที่ลงตัว
เกิดเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่มีสัมผัสเหนียวนุ่มไม่ขาดง่าย
นำไปปรุงเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือก๋วยเตี๋ยวผัดไทยก็อร่อยได้อย่างไร้ขีดจำกัดเลยแหละค่ะ
และปัจจุบันนะคะก็จะมีโรงงานผลิตเส้นจันทร์ที่เก่าแก่ ผลิตเส้นออกจำหน่ายให้ทั้งในจังหวัดจันทบุรีและส่งออกตามต่างจังหวัด รวมถึงต่างประเทศแล้วด้วย
ก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเขาคุณภาพดีทานแล้วอร่อยขนาดนี้จึงไม่แปลกเลยแหละค่ะที่จะ go inter ถูกไหมล่ะคะ
แต่จะว่าไปการนำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นจานไปปรุงอาหารนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณผู้ชม เพราะจะต้องมีความเข้าใจในธรรมชาติของเส้นด้วย
ดังนั้นเรามาล้วงความลับในการผัดเส้นจันทร์จากร้านผัดไทยร้อยกระทะร้านนี้กันดีกว่า ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรบ้างที่ผัดเส้นให้ออกมาอร่อยเหนียวนุ่มและหน้าตาน่ากินขนาดนี้
สวัสดีครับคุณลุง ครับ คุณลุงสุชาญนะครับผมเจ้าของร้านผัดไทยร้อยกระทะ จะถามที่ไปที่มาของชื่อก่อนทำไมถึงชื่อผัดไทยร้อยกระทะครับ ครับสวัส สวัสดีครับครับผม ครับ เราผัดจานละกระทะครับร้อยจานก็ร้อยกระทะ ครับครับเกินร้อยจาน ครับ เออ กระทะมีอยู่ประมาณเกือบยี่สิบใบ ครับ อ๋อคือวันหนึ่งขายเป็นร้อยจานว่างั้นเถอะ โอ้ผมก็นึกว่าที่ร้านนี่มีกระทะร้อยกระทะ มีกระทะกี่ใบครับ เกือบยี่สิบใบก็ผัดกันไปเรื่อยๆ ที่มาของชื่อก็คือว่ามาจากการขายได้เป็นร้อยร้อยชามต่อวัน ก็เลยเป็นผัดไทยร้อยกระ ครับ
ครับ ไอ้สูตรเด็ดของผัดไทยร้อยกระทะเนี่ยมันมาจากไหน สูตรนี้คือครอบครัวผมเนี่ยเป็นครอบเป็นครอบครัวที่ชอบทานผัดไทย ก็ไปหลายจังหวัดก็ไปชิมมา และช่วงหลังนี่ลูกชายอยากจะเปิดร้านขายของ พอดีที่บ้านนี่ก็มีเนื้อที่ไม่ต้องเช่าเขาอะ ก็เลยลองปรุงผัดไทยมาชิมกัน สรุปแล้วเราครับผม ครับ ครับ ครับ ก็ว่ารสชาติมันใช้ได้

แล้วมันก็จะต้องใช้พวกน้ำมะขามเลย

ที่มันมีรสอมเปรี้ยวอะไรพวกนี้ ครับ

ผลสละที่มีชื่อเสียงของจังหวัดจันทร์

ใช้ใช้ผสมปนกัน ใช้ควบคู่กันไป

เจ้าแรก มีเจ้าเดียวครับ ที่เอามาทำ

ที่เอาสละมาทำเป็นน้ำซอสสำหรับผัดไทย

แต่ชิมผัดไทยมานี่ชิมมาหลายปี
พอเอาสละมาผสมเนี่ยรสชาติมันแตกต่างจากที่อื่นไหมครับ
ผมว่ารสชาติมันก็มันก็ลงตัว

คือเราเราอย่าใช้สละหวาน

แต่เชื่อว่าแฟนรายการกำลังเกิดความสงสัย

แล้วใส่สละไปแล้วจะมีความพิเศษอย่างไร
แต่ที่แน่อีกหนึ่งความพิเศษรอเราอยู่ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องค่ะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องสนับ
สนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
สวัสดีครับโหทำอะไรครับเชฟ
วันนี้ผมจะทำซอสครีมเห็ดครับ
ถ้าเป็นซอสครีมเห็ดเนี่ยก็ต้องเหมาะกับเส้นพาสต้า

เพราะว่าผมเนี่ยมีเส้นพาสต้าเยอะมากเลยครับเชฟ
นี่มีให้เลือกเลยว่าเชฟจะเอาเส้นแบบไหนนะครับ
แต่ตัวผมเนี่ยจริงๆแล้วผมชอบสปาเกตตี้นะแต่ว่าถ้าจะเป็นอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เชฟ ไม่ เอาเลย
วันนี้ผมทำแบบไม่ธรรมดาพี่น็อต เราใช้เส้นอูด้งทำแทน ยังไงครับ เส้นอูด้งซอสครีมเห็ด วันนี้เส้นอูด้งของเรานะครับก็ผ่านการต้มมาเรียบร้อยแล้ว
แต่ที่จะนำมาผัดเนี่ยก็เพื่อเพิ่มความหอมให้กับเส้นเท่านั้นเองนะครับ

จะผัดหอมใหญ่กับกระเทียมนะครับให้หอมแล้วก็ให้หอมใหญ่เนี่ยมันใสมากยิ่งขึ้นก่อน
ส่วนของผมเนี่ยใส่เส้นลงไปผัดกับเนยเพิ่มความหอมนิดนึง
พอหอมใหญ่เริ่มใส่ก็จะผัดเห็ดครับ

แป้งถ้าถ้ากะไม่ถูกใส่น้อยไว้ก่อนนะครับ

อันนี้ก็พยายามคนให้ตัวแป้งเนี่ยมันเคลือบกับไอตัวของอยู่ข้างในนี้
ปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทยสักนิดหน่อย

วัตถุดิบสำคัญประจำครัวของเรา

และนำมาสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนูเลยล่ะครับ
ใช้แทนกะทิหรือว่าครีมก็ได้ครับ

และตอนนี้นะครับมีขนาดใหม่กระป๋องเล็กครับ

ก็สะดวกยิ่งขึ้นเพราะว่าเป็นฝาพร้อมเปิดได้ด้วยครับ

ให้ตัวซอสนี่มันแป้งมันข้างในนั้นมันสุกครับ

เราก็จะหั่นตัวพาสลีย์นะครับ
ใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็พร้อมที่จะไปเสิร์ฟแล้วฮะ

เป็นไงบ้างครับ หน้าตาก็ดีนะ
กลิ่นก็ดีทีนี้เหลือรสชาติแล้วเชฟ

แล้วก็สัมผัสมันก็นุ่มนวลมากๆนะพี่

คุณผู้ชมเองก็สามารถลองทำตามที่บ้านได้นะครับ

เราจะมาทำอาหารเส้นแบบไทยกันบ้าง

ช่วงหน้าห้ามพลาดมาล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับของ

แต่ตอนนี้ขอพักกันก่อนนะคะ